เป็นยังไงไม่รู้แต่อาการของคนมีความรักมันเป็นอย่างนี้
พี่บอยปกรณ์คุณผู้ชมค่ะเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดไปไม่นาน
หลายคนบอกว่าโอ้โหโชว์ความหวานผ่านโซเชียลกันมาตลอดเลย
วันเกิดปีนี้มันพิเศษกว่าทุกปีเพราะว่าอะไร

บกี่ปีเจ้าตัวบอกว่าไม่อยากให้นับไม่เป็นไรเรานับให้แล้ว

สิบเก้า แล้วค่ะบอยปกรณ์สามสิบเก้าแต่หน้ายังเด็กมากนะคะ
ที่แน่คือรักหวานชื่นสดใสมากคุณดูนะ
เค้กวันเกิดที่น้องเฟย์ทำให้เนี่ยน่ารักมาก

เป็นรูปอะไรเอ่ยเออเป็นรูป

คือเป็นสวีทหวานแบบนี้เลยหลายคนบอกว่าอยากลุ้นนะอยากให้ลุ้น

เฮียบอยของเราก็บวชไปแล้วแล้วความรักช่วงนี้ก็สุขงอม
ยังไงต้องให้เจ้าตัวเขาเคลียร์หน่อยค่ะ

เรื่องนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบผมว่าคือ
มันต้องเป็นความพร้อมของทุกฝ่ายแหละ

ชีวิตคู่เราก็ต้องถามสาวเฟย์เขาด้วยนะคะ

หน้าเด็กจนแบบว่าคุณนาธีทรเขาบอกว่าขอเรียกคุณพลอยว่าพี่ได้ไหม
ยังไงอะ ได้ค่ะ พลอยก็ได้เรียกยังไงก็ได้อย่าเรียกป้าโอเค เห็นเรียกพี่บอยไงอะเรียกพี่พลอยด้วย